กันที่เรื่องวุ่นของวัยรุ่นอายุหก

มันขโมยอะไรรถโบราณผมไปขาย โอ้ย

อยู่กันมาหกเจ็ดปีให้ได้แค่เป็นกิ๊กเนี่ยเหรอ
สถานะเป็นแค่กิ๊กนี่เหรอฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
สรุปคือฉันต้อง ตกใจเรื่องอะไรก่อนเป็นเมียเป็นกิ๊กหรือว่าขโมยอะไหล่รถโบราณ เออ เดี๋ยวตกใจ ตกจกใจคุณคุณลุงอายุ หกสิบมีกิ๊ก หรือ มีเมียกันแน่หรือ ตกใจที่แจ้งความเอาผิดเมียหรือกิ๊กไม่รู้และ รถอีกงง ไปหมดละ เออ เออ เออค่อยๆตกใจค่อยๆตกใจ
ไปนะฮะเล่าให้ฟังแบบนี้คือบ้านหลังที่เกิดเหตุ

อยู่ที่อุทัยไปแจ้งความตำรวจสพลานศักดิ์ไป

อายุห้าสิบเจ็ดอยู่กินกันมาตั้งนานแต่ว่าไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
คุณลุงอาทิตย์บอกว่าก่อนหน้านี้ผมไปซื้อที่อ่าปลูกบ้านเสร็จปุ๊บ
เปิดเป็นอู่ซ่อมรถทำทรงทำสีกันไปอยู่ที่ตำบลป่า
จุดที่เกิดเหตุนี่แหละแต่คุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหม
ไม่มีรถโบราณจอดอยู่เห็นไหมนะครับทีนี้ต่อมามันมีเหตุจำเป็นต้องย้ายไปเช่า
ห้องอีกห้องหนึ่งไปเปิดอู่ซ่อมรถอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
แต่บ้านนี้อยู่อุทัยเนอะไปเปิดร้านเปิดอู่ที่นครสวรรค์ประมาณสองสามเดือน
สักพักเพื่อนบ้านโทรมาเฮ้ยลุงอาทิตย์แกกลับมาดูบ้านแกเลยเนี่ยเนี่ย
เป็นเรื่องแล้วแกก็เอออะไรวะแกก็เลยกลับไปที่บ้าน
ไปเห็นลมแทบจับอะไรรถโบราณโดนลื้อไปขายหมดเลยโอ้โห
ถามว่าใครลื้อไปขายก็เมียลุงนั่นแหละ อ๋อนี่นี่อุ้ยเขามีหลายคันอยู่นะ
รถโบราณมันหายากอะไรมันก็หายาก
ไปถามเมียคุณลุงชื่อว่าสุชาสินียอมรับฉันนี่แหละเอาไปขายเอง
ถามว่าเอาอะไรไปขายบ้างเอามีหัวรถยี่ห้อนิสันหนึ่งหัวนะ
กระบะอิซูซูเป็นชิ้นส่วนสองชิ้นเป็นคลัดเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วเครื่องสูบน้ำยันมาอีกเขาเรียกว่าอะไรหัวเดียวแปดแรงหนึ่งเครื่องอะ
แล้วก็เครื่องตัวเครื่องพร้อมเกียร์นิสันหนึ่งชุดแล้วก็อ่า
กันชนของรถเก่งโบราณอีกสี่ชิ้นคืออะไรแพงอะ
แล้วก็อะไหล่รถพวกนี้หลายอย่างซึ่งมันเป็นของหายากของสะสมของลุงแก
แล้วเงินที่ไปขายมาได้เนี่ยประมาณสักสี่หมื่นกว่าบาท ถามว่าเงินไม่มากนะฮะ
แต่แต่ทำไมถึงมาทำกับลุงแบบนี้คือมันเป็นของรักของหวงอะไรอย่างนี้
แกบอกแกเสียใจและแกจะต้องการดำเนินคดีกับเมียแก
พร้อมจะตัดขาดความสัมพันธ์แต่ถ้าเมียสำนึกผิด
เอาทุกอย่างมาคืนจะถอนแจ้งความให้ไปฟังเสียงลุงอาทิตย์ก่อน
เดี๋ยวจะไปฟังเสียงของเมียลุงต่อนะฮะ
เขาเอาไปขายแล้วเนี่ยทำไมก็ไม่ดำเนิน
คดีเขาเราสืบสอสืบเสาะสิว่า อ่ารถใครมาเข็น เออ
มันไม่ใช่ขวดมันไม่ใช่ถุงพลาสติกมันไม่ใช่รังกระดาษอืม
มันเป็นหัวรถกระบะรถคัสซีรถเครื่องรถทุกอย่าง
มันอย่างน้อยรถสามคันสี่คันเข็นไปอะ ค่ะ
ลุงโมโหถึงแม้จะเป็นเมียฉันก็ตามฉันจับแน่นอน
เอาไปถามเมียคุณลุงบ้างนะคุณสุชาชินีบอกว่า
ฉันเองก็เสียใจฉันอยู่กินกับลุงแกมาเกือบเจ็ดปี
แต่ให้สถานะฉันแค่เป็นกิ๊ก
โอ้โหอะอึ้งใช่ไหมอึ้ง
นะแต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้มันเป็นอะไรโบราณมันจะสำคัญอะไรนักหนา
แล้วเงินที่ได้มาฉันก็มาสร้างบ้านอยู่กับแกนั่นแหละ

ทะเบียนบ้านยังเป็นชื่อของสามี
ที่ผ่านมาอยู่กันมาสองคนก็มีความสุขดี
แต่อาทิตย์คือสามีดันไปเปิดอู่

พอกลับมาทีก็จะมาขอร่วมหลับนอนด้วย

ฉันจะแจ้งความเธอฐานลักทรัพย์นะฮะ
ไปฟังเสียงเขาเรียกว่าอะไรดีอะ

ค่ะ ครับ แต่ถามว่าที่ขายของ
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้างเพราะ
เราก็ไม่รู้คนจับยกช่างยกช่าง
เขาก็เดินไปนู่นเดินไปนี่แล้วก็มาเป็นอย่างนี้
แต่เขาเชื่อคนอื่นเยอะเราก็ไม่ว่าเราก็ทน
แต่เราก็ห่วงเขา รักเขาไหมคุณป้า รักค่ะ สุดท้ายตำรวจก็หัวจะปวดเหมือนกัน นะสุดท้ายตำรวจก็อะลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน ค่ะ
เดี๋ยวเรียกทั้งคู่มาถ้าเกิดอารมณ์เย็นลงก็อาจจะยอมกันหรือเปล่าก็เป็นผัวเป็นเมียกันอยู่กันมาตั้ง หกเจ็ด ปีค่อยพูดค่อยจากันตอนนี้ยังอารมณ์

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ารักรถมากกว่ามี เออคือของแบบเนี้ย

แต่ฝั่งผู้หญิงก็ฉันก็จะมาสร้างบ้านให้เธออยู่กับฉันนั่นแหละ

ว่าจะเอายังไงกันแน่สองคนนี้นะคะ